ไปค่ะไปค่ะไปไปไปไปไปไป

จะบอกว่าวันนี้หลายคนอาจจะไปช้อปปิ้งในตลาด
เพราะว่าจะเช็คราคาสินค้ามาทำกับข้าวทัน
ไปดูซิว่าราคาเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงบ้าง
หมูเนื้อแดงนะคะ๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊
ไปดูราคาของปลากันบ้างดีกว่าค่ะ
ปลานินวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งค่ะ
ปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม